สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
เลิศเลย นี่ไม่ได้แบบตั้งใจให้ชมใช่ไหม อันนี้เป็นมุกเตรียมมาแต่ก็เกือบจะ
เอามาพาดเหมือนกันนะ เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดี
ดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลอดข่าวค่ะ โอ้โหมาในวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน

ก็จะเปรียบเสมือนว่ามีหุ่นยนต์แต่พอเจอแต่พอเจอลูกโป่งเนี่ยอดใจไม่ได้อย่างเงี้ย

เมื่อกี้เหมือนเป็นหุ่นยนต์อย่างนี้พอได้เจอไอ้ฟองสบู่นี่

นานขึ้นมาแล้วเรามีชื่อวงชื่อทีมของเราไหมคะ?

ไอเดียเพลิดเพลินอย่างนี้ อ๋อ ถูกต้องค่ะ ประมาณ นั้น

หมายถึงว่าเราเนี่ยเป็นจินตนาการอย่างนี้ค่ะ

หรือว่าจะเป็นนิทานอย่างนี้นะคะ

นึกถึงตอนผมเด็กเจอฟองสบู่ไม่ได้เลย ทำไม
เป็นจากโชว์นี่นะที่มีอยู่นี่เรามีโชว์พิเศษด้วย
แล้วเขาบอกเป็นหัวหน้าวงเลยนะเป็นหัวหน้าทีม
เชิญมาเลยไหม เชิญเลยดีกว่าอยู่ไหนคะ?
เชิญมาเลยครับ สวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับนี่ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ย็นสบาย เย็นกว่าด้านหน้าด้วย

ชื่อจริงชื่อหัสกรชูพงศ์ครับชื่อเล่นครับ

เขาต้องไม่ธรรมดาแน่นอนว่าเป็นหัวหน้าทีม
คือจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นโชว์ที่ต้องใช้ทักษะ ในการเล่นอยู่พอสมควรเออครับ
เพราะว่า เพราะว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือถ้าถ้าคนที่ทั่วๆไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอแบบนี้ ค่ะ
คือถ้าทั่วไปเนี่ยก็เหมือนพวกเราไหนมีอุปกรณ์ให้พวกผมเล่นด้วยใช่ไหม

อันนี้ เป็นเป็นการเล่นแบบพื้นฐานเลย นี่ถ้า
ถ้าพวกเราทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณนี้ ใช่ครับ

คือตอนเด็กจะมีที่เป็นแบบรูปการ์ตูน
แล้วก็เป่าออกมานี่คือเบสิกพื้นฐาน

เป็นไง ได้ไหมโอ้โหกวาดกวาดกวาดเต็มที่เลย
กวาดเป็นคาราเมลเลย

ดี๋ยว พี่ดี
ดีด ดีดกลับ เดี๋ยวไอเราเขาให้เป่าไม่ใช่ให้ดูด

คือเขาต้องใช้เทคนิคในการตอบ

ไม่ธรรมดาแบบแบบคือมีหลายลูกเล่นครับ

อยากดูไหมผมเบื่อที่จะดูน้องใบตองแล้ว
แต่อยากดูพี่เขาโชว์ อยากดูแล้วเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นไปโชว์กันเลยว่า
กลายเป้าหมดอย่างเป้าหมด
พิเศฏและทุกคน

ใช่ไหมฮะ นี่ไง อ๋อ แล้วที่ ออก มาเนี่ยน้ำลายด้วยนะคะ แถมมาด้วย
มีหน้าละเหนียวผมถามนิดนึง ครับ
ที่เล่นกันอยู่เนี่ยแล้วมีเป่าออกมาให้ลูกมันใหญ่

อุปกรณ์สามารถทำให้เป็นชิ้นใหญ่ได้

บางบางที่ถ้าเกิดว่าถ้าดูในดูในคลิปดูในตามอินเทอร์เน็ตนะครับ
ก็จะมีโชว์ที่เป็นชุดใหญ่ๆที่ คนสามารถเข้าไปยืนตรงกลาง อืม
แล้วก็ฟองสบู่ก็ครอบตัวคนขึ้นมาได้เลย ฮะอ๋

ไม่มีอากาศหายใจเลยหรือเปล่าครับ?

ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาตัวไม่รอด แม้กระทั่งเชือกก็

อียดดูคลิปตัวอย่างอะไรเงี้ย เข้าไปใน Facebook ได้เลยครับ เรามี Facebook ว่าไอเดียเพลิน Bubble Show ดูได้ที่ไหน อ่า Facebook ชื่ออะไรคะ อ๋อ ไอเดียเพลิน Bubble Show ใคร อ่า
ที่อยากจะไปติดตามผลงาน ใช่แล้วติดตามกันได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ค หรือว่าจะจ้างก็ได้นะคะ

เพิ่มอย่างเราสองคน สบายเลย อย่างแรก คุณไปฝึกลมหายใจก่อน ฉันหน้ามืดมากเลยอะตอนนี้

ก็คุณพี่มีอะไรฝากถึงน้องไหมที่เล่นอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะฝากนะครับว่า อันนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ จริง ๆ แล้วควรจะมีผู้ใหญ่ดูแลค่ะ ครับ
เพราะว่าหลังจากเล่นไปแล้วเนี่ยแน่นอนคือตัวเปียกมือลื่น
เมื่อลื่นปุ๊บถ้าเด็กเล่นเพลิดเพลิน
มีหลาย ๆ ที่ครับ ลื่นหัวแตกกันไปเยอะแล้ว
ต้องระมัดระวัง เกิดอุบัติเหตุได้นะ ระมัดระวังครับอันนี้
ถ้าถ้าจะให้ดีเล่นอยู่กลางแจ้งเป่าฟองสบู่ไปเรื่อยๆ

ผู้ปกครองคอยดูแลน้องด้วยนะครับ

ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพี่นะคะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะคะ

เหลืออีกชุดหนึ่งถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโชว์ปิดเบรกเบรกนี้กันไปเลย
เดี๋ยวเราขอตัวออกไปรอข้างดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นภาระนะคะ
ตลอดข่าวยังไม่หมดเดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วย

แต่ว่าในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกให้ได้ติดตามเหมือนเดิมครับ ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เชิญเลยครับ

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน